เวลาที่ต้องวัดแล้วล่ะฮะว่าประเทศไทยจะไปทางไหนต่อ
เรื่องของมาตรการล็อกดาวน์นะครับ
เพราะว่าถ้าดูในภาคของสาธารณสุข
เขาก็ยังเป็นห่วงตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มันเพิ่มขึ้น
นะครับยังสูงอยู่ส่วนถ้าดูในภาคของธุรกิจ

กระทบสิ โอ้คนเนี่ยตกงานขาดรายได้นะฮะ

ทีนี้มาตรการล็อกดาวน์จะมีการผ่อนการคลายอะไรหรือเปล่า
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ
ในช่วงที่ผ่านมาวันต่อวันเนี่ย
เราให้ความสำคัญกับตัวเลขข้อมูล
คนติดเชื้อแล้วคนตายจากโควิด
ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นทุกวันทุกวัน
คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน

แต่ว่ามันมีข้อมูลตัวเลขอีกประเภทหนึ่งที่วัดกันไม่ได้
เพราะมันไม่มีเครื่องมือวัด
คือตัวเลขของคนที่เดือดร้อน
ลำบาก อดหยาก จากการระบาดของโควิด
ถึงขั้นไม่มีจะกินกันแล้วเวลานี้
ตัวเลขนี้บอกไม่ได้ว่าคนแบบนี้มีเท่าไหร่

คนที่ตกอยู่ในสภาพนี้มีมากขึ้นทุกวัน
แล้วนับวันจะมีมากขึ้นมากขึ้น
ตัวเลขคนติดเชื้อตัวเลขคนตายนั่นเพิ่มได้ลดได้
แต่ตัวเลขคนไม่มีจะกินเพิ่มขึ้นทุกวัน
คนที่ว่านี้เป็นใครครับ
คนที่ว่านี้คือคนที่เขาเคยมีรายได้เป็นรายวัน

ก็อยู่ในภาวะไม่มีรายได้

เพราะงานที่เขาทำถูกล็อกดาวน์

และงานการเป็นลูกจ้าง
ในสถานประกอบการที่ถูกปิด

เขาได้ค่าแรงเป็นรายวันครับ
พอไม่มีงานวันนี้ก็ไม่มีรายได้วันนี้ทันที
รายได้วันต่อวันก็พอกินกันไปวัน
วัน อาจจะมีบ้างที่พอจะมีเงินเก็บ
แต่ว่าจะเก็บไว้กินได้สักกี่วัน
คนเหล่านี้มีทั้งที่เป็นคนไทย
และมีทั้งเป็นคนต่างด้าว
คนเหล่านี้อยู่ที่ไหนครับ
อาศัยอยู่ในชุมชนก้นซอยปลายซอย
ในซอกในหลืบของกอทมนี่แหละ
คนที่ไม่มีจะกินเหล่านี้

เขาประทังชีวิตอยู่ได้
ด้วยปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนคือ
อยู่ด้วยน้ำจิตน้ำใจของคนที่มีอันจะกิน
อาศัยอยู่ในชุมชนก้นซอยปลายซอยในซอกในหลืบของกอโทมอนนี่แหละ

น้ำใจเหล่านั้นก็หลั่งผ่านตัวกลางคนกลางที่เขาตั้งกลุ่มกัน
ทำอาหารส่งเข้ากล่องแจกจ่ายให้คนนั้นคนนี้
คนใจบุญที่รู้เรื่องเข้าก็ช่วยกันบริจาค
เพื่อหวังจะให้คนเหล่านี้ได้มีกิน
ทำข้าวกล่องแจกกันอย่างที่เห็นในจอนี่แหละครับ

คนเหล่านี้ทำไมถึงลำบาก
เพราะเขาเข้าไม่ถึงโครงการเยียวยาต่าง
ไม่ว่าของรัฐบาลจะมีโครงการอะไรชนะชนะออกมาเนี่ยเขาเข้าไม่ถึง
ถึงเข้าถึงอยู่บ้างก็ไม่มีไม่กี่คน
คนเหล่านี้ไม่มีสมาร์ทโฟนที่จะลงทะเบียน
แล้วคนเหล่านี้ส่วนหนึ่งก็เป็นคนเป็นคนต่างด้าว

เขารอให้รอดพ้นจากการรอดตายคือ
รอให้ทางการเปิดล็อกดาวน์
แคมป์ก่อสร้างทำงานได้
รอให้กิจการร้านค้าที่ถูกปิด ที่เขาเป็นลูกจ้างอยู่เนี่ยเปิดได้
เขาจะได้ไปทำงานแลกเงินมีกินไปวัน
ซึ่งไม่มีใครตอบได้ว่าสถานการณ์จะเป็นเมื่อไหร่
เพราะถ้าเราเอาตัวเลขการติดเชื้อเป็นตัวตั้ง
ตัวเลขการติดเชื้อมันก็สองหมื่นกว่าสูงขึ้นทุกวัน
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเอาตัวเลขนี้เป็นตัวตั้ง
เราประเมินได้ว่าจะล็อกดาวน์ไปอีกนาน

ซึ่งแปลว่าคนที่ไม่มีอะไรจะกินก็จะลำบากไปอีกนาน
แต่วันนี้เนี่ยมันมีข้อเสนอที่สวนทางเรื่องนี้ออกมา

หมอดังเสนอเลิกล็อกดาวน์
เพราะมันไร้ผล แล้วทำให้คนเดือดร้อน
น่าสังเกตนะครับว่า คนที่เสนอเป็นหมอครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราพูดกันว่า
ฝ่ายหมอกับฝ่ายธุรกิจ มีความเห็นกันเรื่องการล็อกดาวน์
ฝ่ายธุรกิจอยากให้ปลดล็อกคลายล็อก
เพื่อจะได้ทำมาหากินกันได้
เพราะว่าธุรกิจมันยับเยิน เดือดร้อนกันไปหมด
แต่ฝ่ายหมอเขาอยากให้ล็อกดาวน์แบบเข้มข้นขึ้น
เพื่อจะคุมโควิดให้อยู่
คือหมอมนูลลีชเวงวง

และโรคผู้สูงอายุของโรงพยาบาลวิชยุทธ์

คือเริ่มต้นเนี่ยท่านยกตัวอย่างว่า
กับสถานการณ์โรคไข้หวัดใหญ่เมื่อคราวที่แล้ว

เมื่อโรงพยาบาลพบบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ
ไม่มีใครสั่งปิดโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็ปฏิบัติกับคนติดเชื้อโควิด
เช่นเดียวกับคนที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่
อันตรายของโรคโควิดในประเทศไทยร้อยละศูนย์จุดหนึ่งพอ

ถึงเวลาแล้วเราควรจะเอาบทเรียนจากมาตรการที่ใช้กับโรงพยาบาล
นำไปใช้กับทุกสถานการณ์ประกอบการ
หน่วยงานต้องรับผิดชอบกับคนงานของตนเอง
ไม่ว่าจะเป็นแคมป์ก่อสร้าง โรงงาน ระบบขนส่งสินค้าพัสดุ
ห้างสรรพสินค้า ร้านตัดผม ตลาด ร้านค้า สนามกอล์ฟ สนามกีฬา สวนสาธารณะ
เมื่อพบคนติดเชื้อก็ให้คนติดเชื้อและคนใกล้ชิดหยุดทำงาน
กักตัวจนกว่าจะพ้นระยะแพร่เชื้อ
เพื่อลดการแพร่เชื้อให้ผู้อื่น
ไม่ควรสั่งปิดสถานที่ใดที่พบผู้ติดเชื้อไวรัส
ทุกคนแข็งแรงไม่มีอาการก็สามารถทำงานปกติต่อไปได้
การล็อกดาวน์ ปิดเมือง ปิดกิจการปิดการเดินทาง
ผลออกมายอดผู้ติดเชื้อของการแพร่ระบาดโควิด
นอกจากจะไม่ลดลงยังเพิ่มขึ้น
เป็นการยืนยันว่าไม่ได้ผล
ควรจะผ่อนคลายบ้างแล้วเพราะการระบาดครั้งนี้
เกิดขึ้นในบ้านมากที่สุด
โควิดทำให้คนไทยเดือดร้อนมากพอแล้ว
การล็อกดาวน์ยิ่งทำให้คนไทยเดือดร้อนมากขึ้นไปอีก
ถึงเวลาควรจะเปิดเมือง
ใครมีงานทำก็ไปทำมาค้าขายไปยกเว้น
ไปในสถานที่ที่คนรวมตัวกันรวมกลุ่มกันมาก

ไปในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทไม่ดี
ติดแอร์เช่นผับบาร์สนามมวยบ่อนการพนัน
โรงหนังกิจกรรมสันทนาการ
ซึ่งทุกคนต้องระวังตัวเต็มที่ดูแลตัวเองทั้งนอกบ้านและในบ้าน
ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างมั่นล้างมือ

แน่นอนครับข้อเสนอของคุณหมอมนูลคราวนี้

ที่ท่านบอกว่าการล็อกดาวน์ไม่ได้ผล
เพราะตัวเลขไม่ลดลงแต่ยังเพิ่มขึ้น
อันนี้ก็ต้องมีคนสวนหมอนมนูลว่า
นี่ขนาดล็อกดาวน์แล้วนะ
ตัวเลขคนติดเชื้อคนป่วยคนตาย

เอาแล้วถ้าไม่ล็อกดาวน์มันจะติดเชื้อกันมากแค่ไหน
ฉะนั้นหลักการและแนวคิด
มันก็ตัดสินลำบากว่าไหนถูกไหนผิด
แต่ที่เอามาขีดเส้นใต้ย้ำก็คือว่า
ข้อเท็จจริงที่หนีไม่พ้นคือ
เวลานี้คนเดือดร้อนกันมาก

คนมากมายที่บอกว่าเกิดมาในชีวิต

ลำบากยากจนยังไง

ลำบากยากจนยังไงก็ไม่อดตาย
เมืองไทยเราเนี่ยมันอยู่กันมาได้
เราไม่เคยเจอภาวะไม่มีอะไรจะกินกันทั้งบ้าน

ตัดสินความคิดใครผิดใครถูก

ถ้าถึงที่สุดเขาทนไม่ได้

คงต้องก่ออาชญากรรมฉกชิงวิ่งราว

ว่าคนไม่มีจะกิน

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ